ถึงแม้ตัวมันหนักแต่ว่ามันมีความหวังอยู่ในนั้น

อีกไม่กี่วันก็จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาล

กู้ภัยเขาจับกันหน่อยไปดูภาพเลยครับ
เอ้ยเอาหลุด โธ่ มันตะเข้ กัน หมาเนี่ยอย่างเงี้ยหมาไม่กล้ามาลองฟาด ไม่เข้า หืม อ้วนใช่ พีเชีย อ่าตัวใหญ่นะ

บางคนก็โฟกัสไปที่ตัวเงินตัวทอง
บางคนเรียนเชื่อว่าตาเนี่ยโฟกัสแล้ว
ไหนอะ สแกนค่ะ บ้านเลขที่อยู่ไหนนะ
วัดดูนี่สักประมาณสองเมตรได้นะ

ผมบอกให้เลยละกัน สามสิบทับหนึ่ง ดีค่ะ
บ้านนี้อยู่ที่ตำบลบางสมัครอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
กู้ภัยต้องใช้เวลาปิดล้อมกันอยู่เพื่อจับมันไม่ใช่คนร้ายนะ
นะสามสิบนาทีครับสุดท้ายก็ต้องมัดเชือกมันขาทั้งหมดเลย
เดี๋ยวมันจะดิ้นโอ้โหดูท้องมันดิท้องโตมากนะฮะ
จากนั้นก็นำมันสไลด์สไลด์บอร์ดขึ้นไป

มันโดนกักตัวมาใช่ไหมเนี่ย

จากการสอบถามเจ้าของบ้านชื่อว่านายนรงชัยแน่นอุดรอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยนะ
มันคลานหนีมาจากบ้านของเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ติดกันอีกทีนึง
แล้วมันก็ไม่ยอมไปไหนทำให้คนในบ้านก็ไม่กล้าออกไปไหน
เพราะกลัวมันจะกัดมันตัวใหญ่เหลือเกินก็เลยแจ้งกู้ภัย
นะฮะเอ้างวดนี้แหละฮะบ้านเลขที่เขา

ส่วนที่อ่างทองนะฮะมันมีเรื่องของวัวเพศเมียอายุสามปี

ตกไปในบ่อน้ำนี่บ่อซีเมนนี่แหละ
ขนาดกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตรลึก สาม เมตร

เป็นจุดพักน้ำกลางทุ่งนานะ
ที่บ้านดอนทองหมู่สิบสามตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาที่อ่างทอง

ประสานรถดับเพลิงมาที่นี่นะฮะแล้วก็รถบรรทุกน้ำ
เอาน้ำเนี่ยปล่อยเข้าไปในบ่อเพื่อให้วัวมันสามารถที่จะพยุงตัวอยู่
เพื่อให้วัวที่มันอยู่ก้นบ่อลอยขึ้นมามันก็ลอยได้เนอ
จนกระทั่งน้ำมันเต็มบ่อเนี่ยตัวมันก็ลอยขึ้นมา
แล้วก็ช่วยกันยกมันขึ้นมานี่นี่ลากขึ้นมาลากขึ้นมา

มันก็เจ็บด้วยแหละมันโดนลากอย่างนี้ดึงขาขึ้นมา

กู้ภัยนะนอกจากช่วยคนก็ต้องช่วยสัตว์ด้วย
เพื่อนร่วมโลกของเรานะครับ